หนึ่งเขาก็ทนไม่ได้นะคุณผู้ชมไปเจออดีตแฟนเนี่ย
คบกันโอ้โหอารมณ์ร้อน
ชอบทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำบ่อยสุดท้ายก็เลิกกัน
แต่ผู้ชายคนนี้ตามมาราวีถึงบ้าน
ล่าสุดเอาตะก้าผ้ามาโยนใส่เอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้าน
คนในบ้านก็อยู่ไม่ได้ตกอกตกใจ
ไปดูภาพนาทีที่เขาบุกเข้าไปก่อเหตุที่บ้านของฝ่ายผู้หญิงครับ
นี่สุดท้ายเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จ

ตำรวจก็มาแล้วก็บุกจับเข้าไป

มีปืนอยู่ในรถหมดเลยนะครับ
นะฮะนี่เป็นคลิปที่ติดอยู่ที่

เป็นกล้องที่ติดอยู่ที่หมวกของตำรวจสพเมืองขอนแก่น
ที่เข้าไปตรวจค้นรถเก๋ง
นะฮะหลังจากที่เจ้าของบ้านเขาแจ้งว่าเนี่ย

อายุยี่สิบเก้าขับรถไปจอดหน้าบ้าน

อันนี้คลิปต้นเรื่องนะคุณผู้ชมนี่นะครับ
นะฮะโดยจากการตรวจค้นในรถ

นะฮะแล้วก็นำตัวไป

นางสำรองอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน

บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

แฟนนุ่มของหลานสาวชื่อว่าธนกฤษ

แต่ธนกฤษเนี่ยมาโยนตะก้าผ้า
ใส่เอะอะโวยวายทุกคนในบ้านก็ตก
อกตกใจแล้วทำอย่างนี้มาสามรอบ
เห็นท่าไม่ดีกลัวจะไม่ปลอดภัย

ซุกซ่อนในตะก้าผ้าไม่รู้

มาพอดีขับรถมาวนเวียนไป

พอตำรวจมาก็เออะโวยวายนะฮะ
ตะโกนเสียงดังนะฮะเข้ามาโวยวายอะไรแบบนี้
ตำรวจก็เลยขอตรวจค้นก็ไปเจอทั้งปืนนั่นแหละครับคุณผู้ชม
ตำรวจก็ไม่ต้องกลัวเข้ามายัดยาหรอกอะไรแบบนี้นะฮะ
ผู้เสียหายบอกนะครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้ชายคนนี้บุกมาที่บ้านแบบนี้
ก่อนหน้านี้เคยบุกมาแล้วโวยวายมาแล้ว
มีคนในบ้านบาดเจ็บมาแล้วด้วย
ด้วยความที่เคยเป็นก็แหมเคยเป็นแฟนของหลานสาวอะเนอะ
ก็อาจจะคุ้นเคยกันบ้างทุกคนก็ไม่ติดใจอะไร
เพราะว่าที่ผ่านมาเคยไปมาหาสู่กัน
แต่สาเหตุที่หลานสาวต้องเลิกเพราะว่าตอนเขาคบกันเนี่ย
เขาชอบทุบตีทำร้ายร่างกายหลานสาว
เป็นแผลฟกช้ำมาหลายต่อหลายครั้งนี่ฮะ

นะครั้งล่าสุดบีบคอจนเกือบตายอะนะครับ

พอเลิกปุ๊บหนีมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่กรุงเทพ
ส่วนฝ่ายผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ยอมเลิกมา

แต่ก่อนเขาเคยเป็นแฟนของหลาน
แต่ว่าหลานด้วยความกลัวผู้ชายคนนี้ชอบทำร้ายเขา
เขาก็เลยแบบหนีหนีออกจากบ้านไปเรียนหนังสือต่อกับพ่อกับแม่เขาที่กรุงเทพค่ะ
ผู้ชายไม่ยอมคือจะมาเอาตัวน้องออกจากบ้านให้ได้
แต่น้องไม่ยอมไปน้องก็เลยเลือกหนีขึ้นไปหาพ่อกับแม่เขาเลย
แล้วเคยมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้เกิดขึ้น
น้องเคยถ่ายรูปส่งมาให้ดูตลอดทุกครั้งที่ผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกาย
เขาจะโดนตีโดนชกคือเป็นรอยแผลโดน
เขาเคยเล่าว่าโดนตลอดแล้วเขาจะถ่ายรูปทุกตอนที่ครั้งโดน
แล้วก็ส่งกลับคืนมาให้เราดู
มีล่าสุดน้องเขาบอกว่าเขาโดนผู้ชายคนนี้ใช้ไปเอาน้ำมาให้กินแต่ไม่ทันใจ
เขาเลยบีบคอน้องจนเกือบตาย
หลังจากนั้นมาคือน้องเขาก็กลัวแล้วไม่อยากกลับไปหาผู้ชายคนนี้อีก
พยายามเลี่ยงที่จะไม่ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายคนนี้ไม่ยอม
เลี่ยงดีแล้วหนีดีกว่า
ก่อนที่จะไม่มีชีวิตรอดจากฝีมือของผู้ชายที่เรียกว่าแฟน

หนีไปอยู่กับพ่อใหม่กับแม่ไปมีชีวิตใหม่ดีแล้วครับ
ล่าสุดผู้เสียหายก็เลยแจ้งความเอาผิดกับนายธนกฤษนะครับ
ฐานบุกรุกยามวิการแล้วก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดกับผู้ชายคนนี้

ก็ทำร้ายเขาเขาก็เลิกก็อย่าไปทำร้ายเขาอีกแล้วกันนะครับ